นี่อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะที่ลำปางนี่ก็เหมือนกันนะครับมีคุณลุงคนหนึ่งขับรถกระบะ
ไปชนรถจักรยานยนต์แล้วเขาเสียชีวิตนะแต่ลุงเนี่ยไม่หยุดไปต่อเหมือนกัน
มีพลเมืองดีเขาตามไปตามไปจนทันลุง
ลุงบอกว่าลุงไม่ได้หนีนะแต่ลุงตกใจ เดี๋ยวไปฟังนะฮะ
คือแกแกแวบเข้ามาเลนเขา แล้วก็เลยจนไปเลย ครับผมมันเป็นจันทร์เอามาซื่อๆอะ
ตั้งหน้าอย่างนี้ ตอนนี้ยังตกใจอยู่เลยนะนะ คือด้วยการที่ตกใจก็เลยขับขับไปเรื่อยๆ
นี่ฮะแกบอกแกก็ตกใจแกเลยขับมาเรื่อย
แกขับมาดีรถจักรยานยนต์เนี่ยแบบเหมือนกับเข้ามาในเลนของแกแล้วมาชนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแกก็พูดแบบเสียงสั่นมือสั่นไปหมด
แต่ไม่ว่าจะถูกจะผิดยังไงเนี่ยต่อให้เราเป็นฝ่ายถูกเราก็ต้องหยุด
คนที่ขับรถกระบะแล้วก็ที่เล่าให้เราฟังอยู่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือนายดวงแก้วอุ่นเรือนอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
ทำท่าเหมือนกับโอ้โหจะเป็นลมด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ให้การกับตำรวจนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ย
ขับรถเดินทางมาจากเชียงใหม่จะไปเยี่ยมญาติที่เพชรชบูรณ์
แล้วก็มาเจอจักรยานยนต์คันนี้นะฮะ
พอเกิดอุบัติเหตุชนกันเกิดขึ้นเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้หนี
แต่มันตกใจมันก็เลยขับไปเรื่อยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้บนถนนสายลำปางแพร่
ฝั่งขาไปจังหวัดแพร่นะฮะ
พื้นที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนในพื้นที่ตำบลดอนไฟ

ผู้ที่ขี่จักรยานยนต์แล้วก็ถูกในดวงแก้วชนจนเสียชีวิต
ชื่อนายเด่นชัยมะลิแย้มอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ล้มตะแคงอยู่ใกล้กับร่องถนนนะฮะ
ห่างจากศพสักประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
ส่วนรถกระบะของนายดวงแก้วเนี่ยกันชนแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยมีรอยยุบนะ
ส่วนด้านหน้าของรถเนี่ยพังเสียหายแบบนี้
นี่ครับ คือที่นายดวงแก้วหยุดรถเนี่ย
ก็เพราะว่ามีรถเขาตามไปทัน มีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ครับทุกผู้ชมครับ
คนนี้ฮะ เขาขับรถกระบะไล่ติดตามรถกระบะของนายดวงแก้วจนทันนะฮะ
ผู้ที่ขับตามไปคือนายจักรพรรดิพนุพนันอายุสี่สิบปีเป็นชาวลำปาง
เป็นคนในพื้นที่นายจักรพรรดิเล่าให้เราฟังแบบนี้ครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าลำปาง
ตอนนั้นเนี่ยเนี่ยพอลุงดวงแก้วเขาขับรถชนจักรยานยนต์
จนล้มลงไปแล้วเนี่ยนะคนขี่เขาก็นอนฟุบเสียชีวิตไปเนี่ย
จังหวะนั้นนายจักรพรรดิเขาขับรถมาอีกฝั่งหนึ่งสวนเลนกับรถกระบะของลุงดวงแก้ว
แล้วเขาสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมรถกระบะคันนี้หน้ามันพังมันยุบหมดเลย
พอขับเลยไปอีกหน่อยเอ้า มอเตอร์ไซคันหนึ่งล้มอยู่
เขาก็ยูเทิร์นรถเลยฮะแล้วขับไล่ตามแล้วก็นี่ฮะ
ก็ไปประกบแล้วก็ไปปาดหน้าทำให้ลุงเนี่ยต้องจอดนะ
แต่ว่าที่ไล่ตามไปเนี่ยสองกิโลเมตรอืม
หยุดรถแล้วบอกให้นายดวงแก้วเนี่ยจอดรถแล้วก็ให้ขับย้อนกลับมาที่จุดเกิดเหตุ
นะครับ อ่านี่ฮะถึงมาให้การกับตำรวจเมื่อสักครู่นี้
พ่อของผู้เสียชีวิตก็ยังโศกเศร้าอยู่นะครับ
คุณพ่อชื่อนายนิคมนะ ได้นำศพลูกชายมาทำพิธีที่คริสตจักรนครลำปางนะครับ
พ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นครูสอนดนตรีนะครับอยู่โรงเรียนเอกชนในลำปาง
บ้านเนี่ยอยู่อำเภอลองจังหวัดแพร่เดือนนึงจะกลับบ้านสักสามสี่ครั้ง
ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านนี่แหละ
เมื่อวานลูกชายก็กำลังขี่รถจะกลับบ้านนะแต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงบ้าน
สี่ห้าโมงนี้รถมันนักก็เริ่มทำงาน เริ่มทำงานรถมันนัก แล้วก็ช่วง
สั่งสั่งเนี่ยว่าว่าบอกให้แม่เนี่ยซื้อดอกไม้มา
ทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยอย่างพี่ชายเนี่ยนะฮะพี่ชายบอกว่าก็ พร้อมนะเข้าใจนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุอะแต่อยากให้คู่กรณีของน้องชายที่ชนน้องชายจนเสียชีวิตเนี่ยมาขอเข้ามาศพหน่อย นะซึ่งลูกสาวของลุงดวงแก้วเขาก็ติดต่อมายังญาติผู้เสียชีวิตแล้วว่าเดี๋ยวจะพาพ่อมาขอเข้ามาศพ ค่ะอืม